แต่มีเรื่องของเจ้าหนี้ลูกหนี้อีกแล้ว ลูกหนี้คนนี้เป็นแม่ค้า ค่ะ
ขายข้าวโพดคุณผู้ชมฮะเธอก็จริงต้องส่งดอก
รายวันนะ ช่วงนี้ขายของไม่ได้ฝนตกอืม ค่ะ
ขาดส่งดอกไปเจ้าหนี้ทวงหนี้ด้วยกัน
เขียนข้อความบอกว่า ถ้าทำผมเดือดร้อนอะเดี๋ยวจะเดือดร้อนหนักไปด้วยนี่ฮะข้อความ
ที่ฝั่งคนทวงหนี้มาทวง เกิดขึ้นกับผู้หญิงอายุ สามสิบเอ็ด ปีแม่ค้าขายข้าวโพดและเสื้อผ้าในตำบลหนองไผ่ที่เพชรบูรณ์ เธอเนี่ยโดนแก๊งเงินกู้รายวันบุกทวงหนี้ถึงหน้าห้องเช่าของเธอเลยในพื้นที่หมู่เจ็ดตำบลหนองไผ่
เธอบอกเธอเป็นชาวจังหวัดขอนแก่นมาอยู่ที่เพชรบูรณ์กับแฟน
แต่ก็เลิกรากันไปนะเธอก็เลยต้องหารายได้เลี้ยงตัวเอง
ด้วยการขายของตามตลาดนัด มีความจำเป็นต้องใช้เงินครับ
เธอเลยไปกู้เงินรายวันมาห้าพัน
แต่ตอนรับเงินมารับมาแค่ สี่พันห้าร้อย
แล้วก็ต้องส่งดอกรายวันวันละสองร้อยห้าสิบบาท

วันที่ผ่านมาเธอขายของไม่ได้คุณผู้ชมฮะ
ฝนมันตกลูกค้าน้อยเธอก็เลยขาดส่งดอกไป
พยายามขอผ่อนผันกับเจ้าหนี้เลยนะ
หนี้ไม่ยอมครับเจ้าหนี้โทรมาทวงหนี้
ล่าสุดคือเจ้าหนี้เนี่ยบุกไปทุบประตูห้องพัก
พร้อมกับเขียนข้อความข่มขู่แปะไว้เลย

ข้อความที่เขียนไว้คือ นี่โอนตังค์ให้ด้วย
ใจดีแล้วเกรงใจหน่อย ถ้าทำผมเดือดร้อน อืม
พี่จะเดือดร้อนนะแล้วก็บอกด้วยว่า
เจ้านายของเขาไม่ธรรมดามีอิทธิพลมาก
เธอยิ่งหวาดกลัวสิแล้วเธอบอกว่าสิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ย
เป็นบทเรียนจะจำไปตลอดเลยนะ
จะไม่ทำอีกจะไม่มากู้เงินแบบนี้อีกแล้ว

ที่ได้มากู้เพราะว่ามันจำเป็น
จำเป็นคือเราตัวคนเดียวที่นี่
แล้วเรามาอยู่กับแฟนแล้วเราก็เลิกกันกับ
เราไม่มีที่ไป ก็เลยแบบมีพี่เขาแนะนำว่า

เพราะเราก็หมุนเงินไม่ทันจะไม่เอาแบบนี้แล้ว
ถือว่าเป็นประสบการณ์ครั้งแรกในชีวิตเลยที่โดนแบบนี้

ที่สพนไผ่เพราะว่าเธอบอกว่ากลัว
กลัวจะไม่ปลอดภัยมีข้อความมาข่มขู่แบบนี้
คือเวลาเรานำเสนอเรื่องราวแบบนี้ก็
เข้าใจทั้งฝั่งเจ้าหนี้
คือเจ้าหนี้เขาก็ให้เงินไงให้เงินกู้ไง

โอ้ช่วยฉันหน่อยฉันยาก

บ่อยครั้งที่ไปทวงหนี้แล้วทวงหนี้อีกก็ไม่ใช้หนี้สักทีอะแต่ฝั่งลูกหนี้เองก็มาโดนข่มขู่แบบนี้ก็ใช้ชีวิต